หลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ไปทำลายทุกระบบนะครับแล้วก็เอ่อ
ทำให้สมองเสื่อมมากขึ้นด้วยซึ่งก็เมื่อเจอกับโควิด
แล้วก็มีลองโควิดเข้าไปด้วยนะครับ
ตรงนี้เองก็ยิ่งไปกันใหญ่ ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอ้โห
ซึ่งความจริงแล้วเอ่อพวกเรานะครับที่เอ่อ
ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก
ก็ได้เตือนนะครับถึงในเรื่องของการที่ใช้วัคซีน
หากว่าใช้วัคซีนไม่สมเหตุสมผลหรือมากเกินไปตรงนั้นเอง
นะครับจะทำจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเราขี้เกียจ
และในขณะเดียวกันก็ทำให้ระบบ T-cell ของเราเนี่ยรู้สึกอ่อนล้า
หรือว่าไม่ทำงานแล้วก็ระบบการป้องกันที่ผมนำเรียนให้ทราบตอนแรก
ก็คือระบบนักฆ่าตามธรรมชาติด่านแรกตัวนั้นเองเนี่ยไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่
ตรงนี้เองก็ต้องนำมาพิจารณาด้วย
ซึ่งความจริงแล้วผมเห็นด้วยนะครับ
ที่ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคได้ประกาศออกมาว่า
การฉีดวัคซีนตรงนี้เองนั้นนะครับ
ก็ให้ฉีดในกลุ่มที่จำเป็นคือ หกสิบ แล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องพิจารณาให้ฉีดรื้อใหม่
แต่ที่ในประเทศสหรัฐนั้นพยายามที่จะรื้อใหม่หมดเลย
แต่ว่าประเทศสวิสนั่นเองก็ได้ประกาศแล้วว่าจะไม่มีการฉีดวัคซีน
จนกระทั่งถึงในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวิสนะครับ
คืออาจารย์หมายความว่าอาจารย์มองว่าถ้าเราจะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ย
ควรจะฉีดแค่คนกลุ่มเสี่ยงเท่านั้นเราไม่เราไม่ต้องไปเข็มกระตุ้น
ไม่ต้องไปเข็มสี่เข็มห้าเข็มหกอะไรอย่างนี้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับในลักษณะควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม
หรือว่าข้อมูลจากการติดตามก็ตามนะครับพบว่าที่ได้ประโยชน์เต็มที่นั้นนะครับ
ก็คือสำหรับคนที่เปราะบางนะครับจะได้ประโยชน์สูงสุด
และในขณะเดียวกันเองเรามีภูมิคุ้มกันร่วม ก็คือภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนที่เราเคยฉีดกันหลายๆเข็มไปแล้ว
แล้วก็ต้องยอมรับว่านะครับต้องยอมรับว่าใน ประเทศไทยเองนั้นนะครับมีคนที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วอาจจะทั้งประเทศเลย
ในอเมริกาเองนั้นนะครับประมาณ เก้าสิบแปด หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยเองจริงๆแล้วน่าจะถึงร้อย
สำหรับคนที่ไม่เคยมีสองขีด จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเคยติดไปแล้ว เพราะว่าข้อมูลจากท่านอาจารย์ปารวีที่ คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะครับก็ได้รายงาน ว่ามีคนไทยติดไปโดยที่ไม่รู้ตัวประมาณ ยี่สิบ ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจำข้อตัวเลขไม่ผิด ก็น่าจะน่าจะได้รับอานิสงส์ทั้งสองขา
นะครับ ก็คือทั้งวัคซีนด้วย แล้วก็ติดเชื้อตามธรรมชาติ ซึ่งการติดเชื้อตามตามธรรมชาตินั้นนะครับ
ข้อแปลกของเขาก็คือว่าเขาไม่ได้ไปทำให้ระบบภูมิเอ่อ
ที่เป็นนักฆ่าตามธรรมชาติของเรานั้นขี้เกียจนะครับ
แต่ว่าทำให้ตรงนั้นเองเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะได้รับอนิสงฆ์จากการที่เราเคยติดไปแล้ว
นะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปที่ฉีดไปนะครับ ก็น่าจะค่อยๆลดความรุนแรงลงไปเรื่อยๆ
ยกเว้นแต่ว่าเรามีตัว ปัจจัยที่ทำให้สุขภาพเสื่อมโทรมอย่างอื่นด้วย
อาจารย์ทีนี้เราเราจะต้องกลัววิตกหรือว่ากังวลกับมันมากน้อยขนาดไหน
โควิดตัวใหม่ที่ว่า เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ไปจุดหนึ่ง
ตรงนี้ฮะเราเราจะทำยังไงกับมันฮะเราจะใช้ชีวิตยังไงดีฮะ
ตอนตอนนี้เองเนี่ยเพราะเอิญแทบใช้ชีวิตไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คือเราเจอทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า
เราเจอทั้งโควิดเราจะทำยังไงดีอาจารย์ ก็ก็จริงๆแล้วเราก็ใส่หน้ากากนะครับ
ที่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ครับนะครับ ตรงนี้เองเราก็ใส่หน้ากากอยู่
ก็เหมือนกับสมัยที่เรากันโควิดแล้วก็สามารถที่จะกัน สองจุดห้า กับโควิดได้
และในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับการที่เราจะออกนอกบ้านไปเมื่อไหร่
เราก็ดูสถานการณ์ก่อนว่า พี เอ็ม นั้นเยอะหรือเปล่า เอ่อซึ่งก็จะออกไปแล้วก็ใช้เวลาอยู่ในที่ต่างๆนั้น
อาจจะน้อยลงหน่อย คิดว่ามันใช้กลบทหรือกลยุทธ์เดียวกันได้นะครับแล้วก็
เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องท่องขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือว่ามีโรคประจำตัวอะไรทั้งสิ้นนั้นต้องทำให้กลับคืนดีสมบูรณ์ให้มากที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ